เมื่อวานนี้หลายพื้นที่นะคะฝนตกยังกับฟ้ารั่วค่ะ
ทั้งลมคุณดูนะอันนี้จุดแรกค่ะ
เชียงแสนจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ
เห็นหลังคาอ่านั่นไงมาแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวจะปลิวว่อนไปเลยนะคะหลังคาของ โรงจอดรถ
ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้า
โอ้โหนี่นี่ค่ะคุณผู้ชมคือลมแรงมากอะค่ะ
จุดหนักเลยในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสน

นี่นี่ไปแล้วคุณสุภาษาเห็นไหม
นั่นอันตรายมากเลยนึกภาพถึงความอันตราย
ถ้ามีคนยืนตรงนั้นนะ นี่ไงคือความเสียหาย
แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี่คือสภาพหลังจากที่ ฝนหยุดตก
แล้วก็ลมหายไปแล้วนะคะนี่หลังคาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้านะคะ
หลังคาของหอประชุมแล้วก็โรงจอดรถหายไปแบบนี้ค่ะ
ส่วนนี้คืออะไรคือหลังจากที่ลมมันพัดแรงใช่ไหม
ต้นไม้มันก็หักโค้นไปทับสายไฟฟ้าขาด
ก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับกันทั้งเมืองเลยค่ะ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อน
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็เทศบาลตำบลเวียงเชียงแสน
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันออกไปตัดกิ่งไม้ที่หักผ้าสายไฟฟ้า
ใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมง
สุดท้ายก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาให้ชาวบ้านได้ใช้ได้นะคะ
นายอำเภอเชียงแสนนายปากรสุริวัลบอกว่า
พายุได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนในสามตำบลหลัก
ประกอบด้วยตำบลโยนกตำบลป่าศักดิ์ตำบลเวียง
ขณะนี้ได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ท้องถิ่นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
แล้วก็ไปสำรวจตรวจสอบว่าพื้นที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย
ก็ต้องมีการเยียวยาอย่างเร่งด่วน
จุดแรกผ่านไปพาไปดูที่เบาะทองชนบุรีกันหน่อย
จุดนี้ก็นี่คุณดูนะดูให้ดีนะจับตานะคะ
ที่รถเก๋งอ่านั่นน่ะ หลังคาค่ะ
คือลมมันแรงมากเหมือนกันนะคะบ่อทองชนบุรี
มันพัดลงมาใส่รถเก๋งคันนี้ค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลตำบลเบาะทอง
เราไปถามคุณพรพิมลมารมเป็นเจ้าของเจ้าของร้านทำเบาะ
บอกว่าระหว่างเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักจากนั้นลมเนี่ยค่อยพัดมา
แล้วลมได้หมุนพัดหลังคาสังกษีตกใส่รถยนต์
แล้วก็แรงลมได้พัดกิ่งไม้หล่นใส่รถกระบะอีกคันหนึ่งด้วย
ได้รับความเสียหายนี่ไงนี่ไงอีกมุมหนึ่งนะคะ
รถเก๋งคันนี้แล้วก็รถกระบะอีกคันหนึ่ง
ทีนี้หลังจากที่พายุสงบลงฝนก็หยุดตกนะคะ
คุณนี่คือความเสียหายเราไปตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติม
จากรถสองคันแล้วนะคะปรากฏว่าไปตรวจสอบสภาพบ้านเรือนของประชาชน
นี่ค่ะเสียหายกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนี่คือรถกระบะนะคะ

ถูกต้นไม้หักมาทับใส่นะคะ
ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายพร้อมกับสั่งการให้
จัดที่พักอาศัยให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ได้มีที่หลับนอนชั่วคราวไปก่อน
แล้วก็ให้ฝ่ายปกครองท้องถิ่นสำรวจครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายนะคะ
ก็จะต้องมีการช่วยเหลือเยียวยากันต่อไป
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ